โอเคไปเลยไป เลย ไปดูแผนที่ก่อน น้ำเขา

คุณต้องกลับรถอีกรอบหนึ่ง

แปลว่าอาจจะเป็นอาหารที่แบบว่าหรูหราหน่อยหรือเปล่า

วิร้านเก๋มาก วายร้าน เออ

ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วเอาเอาน้ำมาด้วยไม่บอกเลย

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ร้านอาหารและกาแฟแม่คูซีน
อาหารที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเอาใจใส่
เพื่อให้ลูกได้ทานอาหารที่ดีที่สุดจากแม่
บ้านไม้ที่ตกแต่งด้วยกระจกสีน่ารัก
ตกแต่งสไตล์วินเทจ ดีไซน์เป็นผนังเปิดโล่ง
สามารถชมวิวทะเลและรับลมทะเลได้แบบเต็มๆ

เหมือนย้อนไปในบ้านคนไทยต่างจังหวัด
ที่ถูกประยุกต์เข้ากับสไตล์โมเดิร์น
ร้านอยู่ที่ซอยเทศบาลบางปู แปดสิบ

ไม่น่าหรอกพี่ก๊อฟน่าถึงก่อน แต่ ก็ไม่แน่แต่ ก็ไม่แน่ ตัว นั้นเขาชอบเขาชอบขับรถหลงทาง มีโอกาสเรา ยังคิดว่าเราจะถึงเร็วกว่าเขาอีกเหรอเรา ออกกับเขาช้า มากเลยนะ
ครับ มาแล้วครับมาเลยครับมาแล้วครับมาแล้วจ้า อุ้ยให้ถ้วยมากระเพาะปลาหรือเปล่า
อันนี้ปูทะเลผัดซอสไข่เค็มนะคะ
ของคุณก๊อฟลงไว้พันเก้านะคะ
จะได้ปูทะเลผัดซอสไข่เค็มมูลค่าหกร้อยสามตัวแล้วก็อีกครึ่งตัวค่ะ

เมนูปูทะเลซอสไข่เค็ม
ปูทะเลตัวใหญ่ที่มาผัดกับซอสไข่เค็ม
ในสูตรที่ให้รสอร่อยต่างไปจากผัดผงกะหรี่ที่คุ้นเคยกันทั่วไป
เมื่อกินแล้วจะให้ความหวานของเนื้อปูที่สดตัดกับซอสไข่เค็มที่เข้มข้น
เรียกได้ว่าเมื่อทานไปแล้วหยุดไม่ได้จ
จริง ไปตัวเอง

เออว่ะหน้าผ้ากุ้งเลย
โหนอนรับนี่ไงเราชมน้ำก่อนไหมล่ะ

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวนสามร้อยบาท

อะไรวะ

พี่มันหนักมากกินเล่นไม่ได้

ฮัลโหลเชฟ ขอตัวช่วยครับ

แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องการให้คุณปฏิบัติภารกิจนี้ก่อนครับ

ทายชื่อสัตว์ต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ให้
โดยให้ลูกทีมของคุณใบ้ด้วยท่าทางครับ

อะ กระทิง

อะไรวะ

ไปนั่งไปนั่ง เชฟเสร็จแล้วเชฟ ได้ไหม
ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ

เสิร์ฟเลยครับ โอ้ย เออไปเลย เอาให้หนึ่งจานเอาจานนี้ไปเลย

ค่ะนี่เมนูปูทะเลผัดซอสไข่เค็มนะคะ
ร้านนี้มูลค่าหกร้อยบาท
พี่ผ้ากุ้งลงไว้ สามร้อย บาท

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่อยากมีทีมไหนเป็นผู้แพ้แน่นอน

พวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
ไปอิ่มแล้วไปหมดไม่ใช่อิ่มแล้วหมดแล้ว

มันลงตัวมากเพราะว่าเราอิ่มไม่ไหวแล้ว

ไปไปไปไป

สถานตากอากาศบางปู

เดี๋ยวเราก็มองขวา ไว้แล้วเราก็จะมีที่ให้กลับรถ อืม

สถานตากอากาศบางปูศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบก

โอ้โหโอ้โหพุ่งพุ่งไปเลย

เราต้องสู้เขาหน้าเราเด้งกว่า

เข้าสู่สถานที่สิ้นสุดของเราในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือสถานตากอากาศบางปูนั่นเองครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบพักผ่อนทางชายทะเล
ทางด้านอ่าวไทยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ

ทีมคุณพลากุ้งและคุณแก้มบุ๋มนะครับ

เราไปพบกับบทลงโทษกันเลยดีกว่าครับ
นี่คือบทลงโทษของคุณนะฮะ และจะเปิดดูไหมฮะว่ามันคืออะไรครับ ครับ

เชิญเลยครับหนึ่ง สองสาม สองสามเฮ้ย เฮ้ยวุ้นเส้นอบกุ้ง กุ้ง อบเส้น พามพามพามพามพามพามพามพามพามพามพามสาวใหญ่เฮ้ยกุ้งอบ วุ้นเส้น

ครับผมและพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ
คุณพลากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพล ที่จะพาลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดา
พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ